ปีกอาจารย์ไปไหนคะ นั่นสิ

ยืมวันเดียวคุณชนะก็เอาของอาจารย์ไปใส่
แหมก็อยากจะมีปีกบินกับเขาบ้าง

แต่วันนี้อาจารย์ปอมีอะไรมาฝากเราครับ

เนื่องจากช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของการที่ว่า

มีการปรับเปลี่ยนเนาะ

ตัวเลขมันส่งผลยังไงบ้างคะอาจารย์

ไม่ใช่ว่าทั้งเบอร์เนี่ยจะมีเลขเลื่อนแค่เลื่อนตำแหน่งอย่างเดียว

ดังนั้นก็ต้องขอขึ้นช้าตัวนี้มาก่อน

โครงสร้างเบอร์โทรศัพท์มีทั้งหมดกี่ตัว

บางคนก็บอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวเลขเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมา

ใช่เราเราก็ดูนะคะว่ามันมีทั้งหมด

แต่เราดูตั้งแต่หลักที่

ตัดทิ้งไปเลย เอาตัวหลังอย่างเดียว ใช่ ใช่เราดูที่เจ็ดตัว
หลังแล้วก็ดึงออกมาให้มันได้หกคู่เลข
แล้วหกคู่เลขนี้จะต้องเป็นเลขมงคล
และถ้าเกิดว่าพลังเลขของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ย

ตำแหน่งไหนก็ได้เหรอคะอาจารย์

มีบางคู่เลขจะวางตรงไหนก็ได้

ถ้าวางข้างหน้าจะหมายถึง

ดูน่าเกรงกลัวไปหน่อยเดี๋ยวเราจะ ใช่ ดุดันไปหน่อย
เดี๋ยวเราจะบอกเลยทีละทีละเลข
ไปเลย นะคะ เอาล่ะ เริ่มเลยค่ะอาจารย์
สำหรับเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ

แล้วบ้าๆบอๆนี่ก็ไม่ได้ เราก็เริ่มที่เลข หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะคะ ค่ะ

และความรู้รอบทิศในเรื่องของเลขเก้า
การที่เข้าถึงในหลายเรื่อง
ที่บอกว่าไอทีภาษาแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังหนุนนำเขาอีก
การที่เขาจะวางแผนอะไรเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเหมือนใคร
เขาจะแปลแหวกแนวแต่เขาประสบผลสำเร็จนะ
อย่างนี้มันคือเรื่องราวของความโดดเด่น
ที่ใครก็เห็นว่าเขามีความสามารถด้านนี้
โดดเด่นมีความแตกต่างที่โดดเด่น
แล้วก็เป็นผู้นำได้ด้วย ใช่ใช่เป็นผู้นำได้ด้วย

เวลาเขาทำอะไรก็ตามเป็นเหมือนศิลปินต้นแบบ
คิดแตกต่างจากคนอื่นฉีกแนวออกไป

ใช่ค่ะสำหรับเลขนี้ที่ถามว่าอยู่ตรงไหนก็ได้
สำหรับอันนี้อยู่ตรงไหนก็ได้ของเบอร์โทรศัพท์ คู่ไหน ก็ได้หน้า กลางหลังได้หมด อืมอัน นี้ ไม่ไม่มีปัญหาเลย พอเรามาดูคู่ต่อไปนะคะสามห้าห้าสามเลขนี้ก็จะเป็นเรื่องเน้นหนักๆคืออำนาจบารมี ลูกน้อง ค่ะ อ๋อ อยู่หน้า กลางหลังได้หมดเลยคู่ เลขนี้ค่ะค่ะอืมโอ้
ใจเจ้านายก็ยอมรับ เหตุเพราะว่าอย่างเลขสามเนี่ยเป็นเลขของนักขาลุย ค่ะ
เป็นดาวอังคารเป็นนักต่อสู้
เลขห้าเป็นเลขของดาวพฤหัสของความรอบคอบค่ะ
คือกล้าลุยในลักษณะที่วางแผนมาดีแล้ว
นะคออย่างนี้ปุ๊บทำงานไม่ค่อยผิดพลาดหรอกค่ะ
ลูกน้องเองก็เกรงใจว่าเออเจ้านายทำงานดีขนาดนี้

ก็คือมีอำนาจบารมีลูกน้องเกรงใจก็ใช้งาน

เจ้านายก็บอกโอ้โหรับผิดชอบโครงการใหญ่ได้แน่นอน

เหมาะกับคนที่มีตำแหน่งเป็นหัวหน้าด้วยใช่ไหมค
ใช่ค่ะ ก็คือ สามห้าห้าสาม เนี่ยถ้าแนะนำอย่างนี้คือวางได้ตรงกลางเบอร์และท้ายเบอร์
แต่ส่วนข้างหน้าเนี่ยวางได้นะคะแต่จะเหมาะกับอาชีพตำรวจทหาร
หรือผู้ที่เป็นนักบริหารระดับสูงแล้ว ที่แบบมองแล้วก็คือน่ายำเกรงอะ ค่ะ

เป็นพลังของผู้มีไฟในการทำงาน ให้สังเกตเลย คนคนกลุ่มนี้ที่มี สามเก้า อืมค่ะ
ในเบอร์เนี่ยไม่ว่าจะมีงานอะไรที่ดูยุ่งยาก
หรืองานอะไรที่จะต้องไวเนี่ยเขาจะยกมือรายแรก
คือเขาพร้อมรับผิดชอบ ค่ะ ค่ะ
แล้วพลังโดดเด่นตรงนี้ก็เลยทำให้ใครก็เห็นว่า
มีงานอะไรก็อาจจะมอบหมายให้ก่อนเลยได้เหมือนกัน ใช่แล้วก็ถามว่า
ตรงไหนได้ อันนี้ก็วางได้ทุกที่ทุก ค่ะ ทุกตำแหน่งเหมือนกันนะคะ เอาละมาดูหมายเลขโทรศัพท์ที่คุณผู้ชมทางบ้านส่งมานะคะ นี่ดีมากเลยนะครับ
ท่านแรกคุณอาสิขายเครื่องสำอางค่ะอาจารย์

คุณอาสีขายเครื่องสำอางถ้า
ถ้าดูจากเบอร์ในเรื่องของการขายเครื่องสำอาง
เบอร์นี้มีพลังของความสวยงาม
พลังของความชอบแต่งตัวอยู่แล้วด้วยเลขหกศูนย์

แอบมีความที่แบบเป็นตัวของตัวเองมากเกินไป
แล้วก็เป็นคนที่เป็นสาวเซลล์สาวมั่น
ค่ะ แต่ว่าผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ดีกัน

แต่เลขนี้จะมีข้อเสียในเรื่องของการเจ็บป่วยคือ
จะมีปวดไมเกรนปวดเบ้าตาเยอะหน่อย
ก็คือเลขศูนย์หนึ่งใช่ไหมคะอาจารย์ ใช่

ถือว่าขายได้อยู่ใช่ไหมคะ ขายได้อยู่ค่ะ

เอาล่ะคนต่อไปบ้างนะครับชื่อคุณชมเป็นพนักงาน

เก้า ห้า สี่ สอง คนนี้เป็นไง ฮะ? ค่ะ คุณ ชม
คุณชมบุคลิกภายนอกจะดูเป็นผู้ผู้ใหญ่

แล้วก็เป็นคนที่ฉลาดหัวไวมาก

แล้วก็เป็นคนที่มีเงินก้อนใหญ่เข้าตลอดเลย

ใครได้รู้จักกับตัวตนเขาเขาเป็นคนชอบทำบุญ
ชอบนั่งสมาธิแล้วก็เป็นคนมองโลกในแง่ดี
ฉลาดเฉลียวดีมาก แล้วก็การพูดจาดีค่ะ
ถ้าถามว่าเบอร์นี้มีเสียตรงไหนไหม
ก็มีบ้างที่จะมีคนลักษณะ
ไร้ศิลธรรมเข้ามาจุกจิกให้เขาเกิดปัญหา
แต่โดยเนื้อโดยตัวเขาเนี่ยไม่มีปัญหาอะไร

อีกท่านหนึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะอาจารย์ปอคะครับ
คุณจีราภานะคะอาชีพขายผ้าค่ะ

ห้า ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ด ค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ด อาชีพขายผ้า
โอ้น่าจะคล้ายอาชีพขายพระ
ทำไมครับยังไงคะอาจารย์ ห้าเก้านะคะ นู่น

เนี่ยจะเป็นลักษณะของผู้ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เป็นคนของเป็นคนมีการวางแผนชีวิตเป็นขั้นเป็นตอนดีด้วยนะคะ
แล้วก็มีความคิดที่ดูแปลกแหวกแนวกว่าใครนะ
เบอร์นี้จะบอกว่ากลางถ้าถามว่าขายพระได้ไหม
เอ้ยไม่ใช่ขายผ้า ขายผ้า ขายผ้า คือ
อย่างนี้ผมว่าแนะนำไม่ต้องเปลี่ยนเบอร์
แต่ให้เปลี่ยนอาชีพไปขายพระแทนขายผ้านะฮะ ขายผ้าดีกว่า
น่าจะรุ่งกว่า คือถ้าขายขายผ้าเนี่ยไม่ไม่เหมาะค่ะ เพราะว่าเป็นเป็นแนวแบบว่า
วัตถุมงคลดีกว่า อ๋องั้นเปลี่ยนเป็นอาชีพ ขายพระเครื่อง
คือถ้าขาย ผ้าเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะแนวแฟชั่น โอ้
น่าจะเป็นลักษณะของการมีเอ่อหัวศิลป์ในตัว มีเลข สองหก มีเลข หกหก
หรือว่าการพูดจาที่หวานชักชวนลูกค้าอย่างเสียงสองสี่ นะคะ ครับ
แต่เบอร์นี้มัน มันห้าซะส่วนใหญ่ห้าเก้าศูนย์นะคะ
แนะนำไหมถ้าเกิดว่าจะขายพวกผ้าขาย อุปกรณ์ความสวยงามควรจะเป็นเลขอะไรดี ควรจะมีเลข
ก็อย่างที่บอกนะคะมีเลขศิลปะหกหกหรือหกเก้าอะไรที่มีหกประกอบ
หรือว่าถ้าเป็น สองสี่สองหกเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเจรจาชักชวนในการคุยเรื่องสวยงาม

หรือว่าจะเปลี่ยนอาชีพไปขายพระเครื่องแทน

อีกท่านหนึ่งแล้วกัน คุณแพทย์ขายเบเกอรี่
ขายเบเกอรี่ขนมปงขนมปังขนมเค้ก
คุณอยากทานใช่ไหมเนี่ยพูดเยอะใช่
พูดแล้วหิวเลย ดูเบอร์เลยค่ะเหมาะหรือเปล่า
จากเบอร์ไม่ถึงขั้นเสียร้ายแรงนะคะ เป็นเอา ค่ะ
เป็นเบอร์กลางแต่จะถามว่าเหมาะหรือเปล่าเนี่ยไม่เหมาะโดยตรง
เพราะเบอร์เปิดมาด้วยการแบบการพูดจาที่มีเหตุผล
เป็นแนววิชาการแล้วเป็นคนที่เอาจริงเอาจังกับคำพูด
พูดแล้วก็จะทำเลยพูดแล้วก็จะทำได้

ค่อนข้างจะเป็นในลักษณะของคนใช้เหตุผลและความจริงจังในชีวิต นะคะ อืม

ถ้าจะมองว่าเป็นเบอร์เสียไหมก็ไม่เสีย
ถ้าจะมองว่าเป็นเบอร์ดีไหมก็คือกลาง
แต่ถามว่าเหมาะไหมไม่เหมาะเท่าไหร่

ขายเบเกอรี่เลขอะไรน่าจะ

เช่นเดียวกันก็มี หก ประกอบ หรือว่ามีเลข สอง ประกอบ
เลขสองก็จะเป็นเรื่องของความอ่อนหวานอ่อนโยนด้วย

ไม่เปลี่ยนเบอร์ก็อาจจะเปลี่ยนอาชีพ
ไปขายเบเกอรี่ก็ไปขายอะไรหาหนังสือไหม

ขายหนังสือได้ ค่ะ

ขอบคุณนะคะ

แล้วก็ที่เราขึ้นให้นี่คือช่องทางในการติดต่อกับอาจารย์ปอนะ

เพราะว่าโลกโซเชียลเดี๋ยวนี้มันก้าวไกลแล้ว
เข้าไปหาเข้าไปถึงได้ง่ายเลยนะคะ